ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณปีห้าสองมีพระสงฆ์รูปนึงมาขอปักกลดในพื้นที่ที่ดินที่เป็นไร่ของเธอ ตอนแรกก็แค่ปักกลดสักพักเริ่มสร้างห้องน้ำเริ่มสร้างรั้วกั้นเป็นสำนงสำนักอะไรเงี้ยเธอบอกว่าเอ้ยอันนี้มันมันเริ่มลุกล้ำที่ดินเธอแล้วอะถ้าแค่ปักกลดเฉยๆเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ครับ
ก็เคยถึงขั้นมีเรื่องมีราวถึงขั้นทะเลาะกันเพราะจะให้รื้อออกรื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ

มีศรีกามาขออาศัยอยู่กับพระสงฆ์ตั้งหลายปี

คุณพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้คือคุณพี่สิริขวัญหรือ

เป็นคนร้องผ่านทีมข่าวไทยรัฐมานี่แหละ
บอกปีห้าสองพระสงฆ์รูปหนึ่งมาขอปรากฏ
แล้วก็เริ่มสร้างห้องน้ำกั้นรั้ว
แบบนี้เนี่ยเธอรู้สึกว่าถูกบุกรุกที่ดิน
พอไปขอให้รื้อสิ่งปลูกสร้างพระสงฆ์ก็ไม่ยอม
ถึงขั้นต้องแจ้งความแจ้งตำรวจมาเจรจาก็ไม่เป็นผล
วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อเธอเอารถไถทำการเพาะปลูกที่ดิน
ไปโดนรั้วที่พระสงฆ์กั้นเอาไว้ล้มพังเสียหาย
ถึงขั้นทะเลาะวิวาดกันเลยอะค่ะมีคลิปด้วยนะคะ
และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบว่ามีศรีกาคนนึงมาขออาศัยอยู่กับพระสงฆ์รูปนี้ด้วย
เห็นว่าอยู่มาหลายปีแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ

พ่อได้เอารถไถไปดันที่เพื่อที่ว่าจะทำการเพาะปลูกบริเวณนั้น
ตลอดจนถึงไล่ตั้งแต่ถึงนู่นเลยทำการเพาะปลูก
ทีนี้ก็ได้ดันรั้ว ดันรั้วเสาหักไปสองต้น
เขาก็มาโวยวายที่บ้านเลยมาโวยวายว่า
มาด่าเสียหายเหมือนในคลิปเลยค่ะเสียงในคลิปเลย

เขียวบอกว่าอ่าเนี่ยเราสามารถทำได้เพราะว่าเราได้แจ้งเขาไปนานแล้ว
ตั้งแต่ก่อนออกก่อนเข้าพรรษาจนออกพรรษา

ก็ไม่มีการคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น ก็

ไปทำรั้วที่พระสงฆ์กั้นไว้ล้มพังเสียหายในพื้นที่ของเขาอะ

พระนี่บอกอ้าวแล้วก็เห็นเขาถวายให้อยู่

เมื่อกี้ได้ยินเรียกประชุมชาวบ้านหรืออะไร

แล้วนั่นเห็นเห็นเมื่อกี้ไหมเออเห็น

ธรรมสถานสัมมาสังคารามค่ะ
ไปคุยกับพระสุนทรนิระอารัม
เป็นธรรมสถานแล้วเหรอ อ๋อเหรอ นี่เขายืนยันว่าเป็น เขาเรียกแบบนั้น ไม่ใช่ไร่แล้วนะคะ
ของชาวบ้านที่เขามาร้องเรียนจริงใช่ไหมเนี่ย ดูดูหุ่นมาสร้างอยู่นี่เห็นไหม เออ เออคือพระบอกว่าเป็น

บุรีรำบวชมาสิบเจ็ดพันศาแล้ว

คุณตาคุณยายเจ้าของที่ดินน่ะนิมนต์

ก็เลยมาปักกรดแถวที่ดินตรงนี้
ก็มีญาติโยมมาศรัทธากราบไหว้จำนวนมาก

อยากให้มาอยู่กับพระที่พ่อกับแม่นับถือ

ซึ่งตอนนี้ลูกก็อายุห้าขวบแล้ว

กับศรีการูปนี้เลยคนนี้เลย
ก็ถือว่าท่านมีเจตนา อันนี้ต้องคุยกับเขาแล้วแหละเพราะว่าเหตุการณ์นี้ต้องให้เขาอธิบายเอง แล้วเป็นอะไรถึงมาอยู่ที่กับเราด้วย เขาก็คงต้องคุยกับเขาความชัดเจนต้องคุยกับเขา

ใช่ เพราะว่าเรื่องนี้มันมันเกี่ยวกับทางเขาโดยตรง

แต่ถ้าจะทำรายละเอียดก็คงต้องคุยกับเขา
ทีนี้ได้คุยกับผู้หญิงที่มาขออาศัยอยู่กับพระด้วยนะคะ

เธอก็ปฏิเสธเรื่องราวที่ชาวบ้านร้องเรียนว่า
มาอาศัยอยู่กับพระมีอะไรล่วงเกินฉันชู้สาวหรือเปล่า

คือตอนที่เธอมาเธอก็ท้องแล้วท้องลูกชายแล้วก็อยู่ที่นี่มานานหลายปี
เธอคลอดลูกปัจจุบันลูกก็โตจนไปโรงเรียนแล้ว
เธอก็คอยดูแลพระสุนทรที่ป่วยมีโรคประจำตัวจนต้องตัดขาซ้าย
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลด้วย
หลวงพ่อเจ็บป่วยไม่สบายไม่มีใครพาไปหาหมอไม่มีคนดูแล
รถลาก็ไม่มีก็หนูทางนั้นจ้างรถไปอะไรไป
จนโดนตัดขาก็คือหนูก็ต้องดูแลท่านเหมือนเดิมแล้วใครจะมาดูแล
ไล่เขาสารพัดไล่หนูไล่ตัวเล็กบอกเป็นลูก
ลูกของพันอีก กล่าวหาอีก ใช่ค่ะกล่าวหาตอนหนูท้องไง
หนูมาหนูท้องมาไงคะเพราะว่าหนูประสบปัญหาชีวิตใช้ชีวิตผิดพลาด
ก็คือหมดเลย ใช่ใช่ค่ะ ก็คือมีตัวเล็กเข้าที่นี่เขาก็ว่าเป็นลูกพระ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ดี
หนูก็บอกว่าก็มาพิสูจน์กันไม่ใช่ดีแต่พูดกันข้างนอก
หนูก็รอพิสูจน์จนลูกหนูโตเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ
อันนี้คือเขาเคลียร์เรื่องศรีกากับเด็กที่อยู่ในที่ที่เขามาอยู่ในที่ดิน
ที่เขาบอกว่ามีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาถวายเอาไว้ยืนยันว่าไม่มีอะไรเกินเลย
ใช่ไหมส่วนฝ่ายหญิงก็บอกโอ้ไม่ได้มีอะไรกับพระ
ตอนที่หนูมาอยู่ที่นี่หนูท้องมาแล้ว เนี่ยเขาเรียกโลกะวัชชะ
ก็คือโรคติดเตียนเนอะ มันไม่เหมาะสม เพราะว่า
คุณมาอยู่กันสองคนไงใช่ไหมคือถ้าหลวงพ่อเจ็บขาพิการก็ควรจะไปขอจำวัดอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่ง
เขาจะได้ดูแลกันได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่ามาอยู่ในที่ดินของชาวบ้านแล้วก็บอก
นี่เป็นธรรมสถานแล้วก็อยู่ของท่านรูปเดียว แล้วให้ผู้หญิงมาดูแลมันไม่เหมาะสม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าโลกติเตียน ส่วนเรื่องที่เขาว่ายังไงเรื่องที่
เล่าบอกว่ารุ่นพ่อกับแม่เนี่ยก็แบ่งที่ดินให้ครอบครัวของคุณแป้ง
คือคนแรกที่มาร้องผ่านไทยรัฐเนาะ
แล้วก็ให้พระสุนทรด้วยจริง

ตกลงคนที่มาร้องคนแรกคือเจ้าของที่ดินหรือเปล่า

แต่ประเด็นว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่สองแปลง

ซึ่งรุ่นพ่อรุ่นแม่แบ่งครึ่ง

ให้พระสุนทรอีกครึ่งหนึ่ง

บอกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็แบ่งให้คนละครึ่ง

คือมันคงไม่ได้มีการแบ่งเส้นอะไรชัดเจนขนาดนั้น
ก็เลยอาจจะมีการลุกล้ำเกินกินพื้นที่อะไรมาหรือเปล่า
คือมันเกิดเป็นข้อพิพาทเรื่องประเด็นที่ดินกันมาแล้วด้วย

มันก็ต้องอยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขามีโฉนด

ก็ต้องดูนี่แหละว่าโฉนดมันแบบไหนยังไงนะคะ
เอาละท่านผู้ชมครับ